กไปที่ปลาจีนบุรีจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ที่มีไฟไหม้ใหญ่ตลาดเก่า
คราวนี้มีควันสีดำนะคุณผู้ชมนะ
มคือมาพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า โอ้โหอยู่ไม่
มาไหม มหือมาไหม แล้วดับยากที่สุด โอ้โห ค่ะ
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเผานั่งยางกัน

แล้วอันนี้คือไหม้กองยาง กอง
ยางรถยนต์เขาบอกว่าในนี้มีสัก สี่พัน เส้นได้คุณวรพรคุณผู้ชมฮะ

นี่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เกิดควันดำขนาดมหมาครับ

ในพื้นที่ตะบนเมืองเก่าอำเภอกบินบุรี
พอชาวบ้านเห็นแบบนี้ก็กลัวจะเกิดไฟไหม้ใหญ่สิครับ
โทรไปแจ้งเทศบาลตะบนเมืองเก่าช่วยมาดูหน่อย
จากนั้นเทศบาลจึงประสานรถดับเพลิงให้เข้าพื้นที่ทันทีครับ

ซึ่งอยู่หลังร้านขายยางรถยนต์

กองยางมันใหญ่ซะละเกิน
ไหม้อย่างรุนแรงฮะ เนี่ยครับเจ้าหน้าที่พยายามระดมฉีดน้ำเข้าไปแต่มันไม่ง่ายอย่างที่ผมบอกมันใหญ่มันเยอะสัก สี่ พัน กว่าเส้นได้ลม ค่ะ
ก็แรงเห็นไหม คือมันเหมือนเป็นที่เก็บยางเป็นคลังยาง
จุดทิ้งยางอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่เพราะว่ามันอยู่หลังที่เขาเกี่ยวกับโรงงานยาง

เจ้าหน้าที่แก้ปัญหาด้วยการทำยังไง
เอารถแทรคเตอร์นะฮะมาขนยางที่มันยังไม่ติดไฟเนี่ย
มาดันออกดันออกเออได้ผล

สักประมาณชั่วโมงหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถดับไฟได้

เทศบาลรายงานว่าไม่มีคนเจ็บ
แต่ไอ้ควันไฟนี่สิมันอาจจะส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน หลังจากนี้
หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบ
บ้านหลังไหนได้รับผลกระทบก็จะเข้าไปเยียวยาให้
และต้องหาสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้ด้วย

คุณภาพอากาศเนี่ยนะคะเพราะว่าโอ้โหดูควันสิคะ
ดำปีเลยนะคะ